เจ้าหน้าที่ไปพบร่างชายเร่ร่อนเปลือยท่อนล่าง
วัยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะครับ
เสียชีวิตอย่างปริศนาที่ตึกร้าง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปชนะสูตรแล้วก็เก็บศพ

เสียชีวิตด้วยเหตุอะไรนะครับ
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ตึกร้างสองชั้น
ที่ตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตำรวจสพแม่ปิงพร้อมด้วยแพทย์และเจ้าหน้าที่
กู้ภัยมูลที่ รวมใจเชียงใหม่
เข้าตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิตเพศชาย

อายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารในสภาพ
กึ่งนั่งพิงเสาเปลือยกายท่อนล่าง
เสื้อแขนยาวสีดำแต่ไม่สวมกางเกงนะครับ
ซึ่งก่อนที่จะเข้าชนะสูตรทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย

ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
อกจากนี้ยังตรวจพบกระเป๋าเป้สะพายของผู้ตายหนึ่งใบ
วางอยู่บนเก้าอี้หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ
ภายในสถานีขนส่งเชียงใหม่ห่างจากจุดที่ผู้ตายตายไม่ไกลมากนักนะครับ
ซึ่งภายในกระเป๋าพบเสื้อผ้าแล้วก็ยาแก้ไข้จำนวนหนึ่ง
แต่ว่าไม่พบเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
ไม่ทราบว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหน
ผู้พบศพคนแรกก็คือนายจิราวุฒิณสงขลา
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสองสามวันก่อน
ก็ยังได้นำอาหารมาให้กับคนเร่ร่อนแถวนี้อยู่เลย
โดยพบผู้เสียชีวิตบ่นนะตอนนั้น
บ่นว่าปวดท้องก็ไม่รู้ว่าปวดท้องเพราะอะไร
กระทั่งวันนี้นะครับตัวของนายจิราวุฒิเนี่ย
จะนำข้าวมาให้กับคนเร่ร่อนอีกครั้ง
เมื่อมาถึงก็พบเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
วันนี้แวะจะเอาข้าวมาให้แกก็มามาเจอแกเป็นศพ อืมลักษณะแกเป็นคนไงเขาคนเร่ร่อนหรือว่ายังไงครับ เออที่เจอเออผมเพิ่งเจอเมื่อสามวันเขาบอกว่าแกเป็นคนเร่ร่อนอยู่แถวเนี้ยแต่ว่าผมเจอแกเหมือนแกเดินไม่ได้แกนอนแกนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วแกบอกว่าแกปวดท้อง ก่อนก่อนครั้ง
ครั้งเมื่อตั้งแต่ที่มาเจอแก
แล้ววันนี้จะเอาข้าวมาให้ วันนี้วันนี้จะเอาข้าวมาให้แกแต่พอดีเรียกแกไม่ตื่น
หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ

นำร่างผู้เสียชีวิตส่งไปให้แพทย์ชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งนะครับ
พร้อมจะได้สอบหาพยานหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
แล้วก็จะติดตามญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ